มาดูข่าวนี้ฮะที่มุกดาหารนะคุณนะ ใช่ค่ะอุ้ยพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
ให้ดูดูเรื่องนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมที่ นี่ด้านหลัง
ด้านหลังนี้เดี๋ยวก่อนนะจริงคิ้วอะ
คือมงกุฎของหน้าใช่ไหม แล้วทำไมอะด้านหลังอะ ค่ะ
หลังขวัญทำไมคิ้วมันแหว่งมันหายไปแบบนี้
นี่พาดหัวแบบนี้แค่ไปทำผมแต่ป้าที่เป็นช่างเนี่ย
แนะนำลูกคิ้วตก กันคิ้วไหมลูกนะ จ้า
เดี๋ยวป้ากันให้สุดท้ายเหลือครึ่งเดียว

กันทุกที่มาตั้งแต่เล็กจนโต
ไม่เคยแบบมีที่ไหนทำแบบนี้เลย
ก็คือเนี่ย ดูนะ
เอาคิ้วเราออกไปครึ่งนึงเพื่อที่จะให้เราสักคิ้ว

โอ้โหเธอถึงกับร้องไห้เลยนะฮะ

ส่วนตรงนี้ตอนที่อยู่ในร้าน
คือก็สระผมทำสีผมอะไรเรียบร้อยแล้ว
แล้วดันถูกกันคิ้วจนคิ้วแหว่งเธอก็นั่งกุมขมับ
ส่วนแม่ของเธอก็อยู่ในร้านกำลังเถียงกับป้าคนทำ
ป้าซึ่งเป็นคนทำเสริมสวยเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวจะเอาดินสอเขียนคิ้วให้

เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง

คุณแนนไปใช้บริการที่ร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี
เธอไม่ได้ตั้งใจจะไปกันคิ้วหรือว่าไปสักคิ้วเลยนะ
เธอตั้งใจไปทำแค่อะไรออร์แกนิคผม

ปรากฏเจอคุณป้าซึ่งเป็นช่างเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นช่างเสริมสวยแล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วยนะ
ตอนแรกนะเธอก็บอกว่า
ป้าหนูมาทำเคราตินผมค่ะมาบำรุงผมเท่านั้น
แต่ป้าก็พูดจาหวานล้อมนะมองหน้าเธอมองไปมองมาบอก
โอ้โหคิ้วหนูนี่มันตกนะ
โงเห้งมันจะไม่ดีนะไฟอีกอันก็ต้องจี้นะ
แต่ไอ้ไฟจี้เดี๋ยวหนูค่อยไปว่ากัน
แต่ป้าแนะนำสักคิ้วเอาให้เชิดขึ้นหน่อยไหม
เดี๋ยวลดราคาให้จาก สองพัน บาทเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เธอบอกว่าเธอยังไม่ทำ
เพราะว่าตอนนี้ที่มาทำคือราชบุรีใช่ไหม
แต่เธอต้องเดินทางกลับกรุงเทพเธอไม่มีเวลานะครับ
แต่ไปมานะเธอก็ก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์

แล้วทีนี้ป้าก็ยังขยันขยอบอกกันคิ้วหน่อยไหม
คิ้วหน่อยไหมเธอก็ยังไม่ทำนะครับ
แล้วทีนี้ป้าบอกเดี๋ยวลอง ลองสักนิดหนึ่ง

คิ้วข้างซ้ายป้ากันให้เธอ
โดยที่เธอก็ยังมองอยู่โอเคก็กันดีเห็นไหม

พอคิ้วข้างขวาป้าเอาตัวบังกระจก
แล้วก็กลายเป็นแบบนี้
แต่ป้าเอาดินสอเขียนคิ้วเขียนทับกลบเอาไว้

เธอก็เลยไม่เห็นว่าคิ้วเธอแหว่งไปแล้วนะตอนนั้นนะครับ
ไปมานะครับขณะที่เธอนั่งรอหมักผมอยู่
อยู่ป้าคนนี้เอายาอะไรสีขาวมาป้ายที่คิ้วเธอเลย

คุณป้าบอกยาชาจ้ะเดี๋ยวจะสักคิ้วให้เลย
เธอบอกไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอาปฏิเสธ

พอเช็ดออกเท่านั้นแหละคิ้วเธอก็เลยแหว่งแบบนี้เลย
เธอก็เลยเห็นอ้าวป้าทำอะไรกับคิ้วหนู
เธอก็เลยโทรเรียกแม่แม่ก็มาคุยมาเจรจากับป้า
เถียงกันยกใหญ่เลยนะทีนี้ทีมข่าวของเรานะฮะ
ก็เลยโทรไปพูดคุยกับคุณแนนคนนี้

พอแกเช็ด เอ่อไอครีมสีขาวที่เป็นยาชาออกใช่ไหมคะ
คิ้วที่มันถูกเขียนหลอกไว้อะมันก็หายไปด้วย
แต่ช่วงนั้นน่ะแกก็ยังยืนบังอยู่
หนูก็เลยยังไม่ได้สังเกตเห็นว่าคิ้วมันเหลือแค่นิดเดียว
ก็ยังก้มหน้าอยู่แล้วทีนี้ไปล้างผมก็มาอีก
ก็เพิ่งจะสังเกตเห็นคิ้วว่ามันหายไปเยอะจริงๆ

เพราะว่าพอคลิปตัดปุ๊บหนูก็ลุกขึ้นเลย

ไม่ต้องทำแล้วคิดเงินเท่าไหร่บอกเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วแก

อาจจะแบบหมายถึงว่าไว้ใจช่างมากเกินไปอย่างเงี้ย
ไม่อยากแบบให้ป้าแบบทำแบบนี้อีกอะค่ะคือมัน

แต่ว่าหนูรู้สึกอะค่ะคนที่เขาถูกกระทำเขารู้สึก

ช่างเสริมสวยมีเจตนาในการโกนคิ้วให้มันเหลือครึ่งหนึ่งหรือเปล่า

หรือสองป้าโกนคิ้วข้างขวาพลาด

อักก็เลยจะให้ทายาชาและศักดิ์เลย
แต่จากต้นโพสต์ของเธอเธอพิมพ์เลยนะ
เห็นชัดเจนว่าร้านเสริมสวยหรือมิจฉาชีพ
เออเธอก็ไม่รู้จุดประสงค์ของป้าเหมือนกันนะ

เธอก็ไม่อยากตั้งใจที่จะโจมตีทำร้ายให้ร้านเสียหาย

แต่ไม่อยากให้ป้าไปทำแบบนี้กับใคร
จะไปขยันขยอให้ลูกค้าเนี่ย
เขาโกนคิ้วเขาสักคิ้วมันไม่ได้

แล้วคุณผู้หญิงเสียคิ้วไป

โอ้ย โอ๊ย มันใช้เวลา มันใช้ เวลาเนาะคุณน้ำแข็งเนาะ ค่ะ แล้ว ทรงมันจะเหมือนเดิมหรือ เปล่าเอ อ มันใช้เวลาใ ช่ แต่คือระหว่างเนี้ย

คุณผู้ชมคะไม่ใช่ทุกคนที่จะเขียนคิวได้นะ

แล้วบางทีมันจะสูญเสียความมั่นใจไปจริงนะ
เธอบอกว่าเสียความมั่นใจจริงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอ
แล้วบางคนนะแหว่งไปแล้วคนไปดูอ้าวทำไมคิ้วแหว่ง
แล้วเรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราเพราะเราเป็นผู้หญิง
แล้วใครจะตื่นมาตอนเช้าอยากจะแค่ไปตลาด
แล้วต้องมานั่งเขียนคิ้วประดิษฐ์คิ้วกันอยู่ตลอด
ว่าตอนล้างหน้าแล้วเห็นหน้าตัวเองว่าไม่มีคิ้ว
มันเจ็บใจ เห็นใจอะ
เรื่องนี้นะทีมข่าวพยายามที่จะไปทางคุณป้าช่างเสริมสวยด้วยนะ
ว่าป้าป้าพลาดหรือว่าป้ายังไงกันแน่รอ